ตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าวินาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก
แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างถล่มทลาย มีผู้ดาวน์โหลดไปเล่นแล้วหลายล้านคน
ถือว่าเป็นการสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการเกม
และจากความสำเร็จในชั่วข้ามคืนนะครับ
แต่ว่าหลายฝ่ายนะครับได้ตั้งคำถามถึงความปลอดภัยของผู้ใช้งาน
จากกรณีที่มีผู้เล่นจำนวนมากบาดเจ็บหรือว่าเสี่ยงที่จะถูกชิงทรัพย์
จากการตามล่าหาโปเกมอนด้วยเทคโนโลยีที่เสมือนจริงของแอปพลิเคชันนี้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ภาพที่คนทุกเพศทุกวัยเดินไปมาตามสถานที่ต่าง
พร้อมกับจ้องหน้าจอของสมาร์ทโฟนในมือไปด้วยนั้น
อาจจะพบเห็นได้ทั่วไปในปัจจุบัน
แต่ที่เห็นอยู่นี้คือพวกเขากำลังจดจอกกับการตามหาโปเกมอน

ซึ่งกำลังได้รับความนิยมอย่างถล่มทลาย
นับตั้งแต่ปล่อยออกมาในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์
เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม
มาช่วยปรับรูปแบบของเกมให้เข้ากับยุคสมัย
เพื่อนำไปฝึกฝนและต่อสู้กันในยิม
ปัจจุบันผู้คนใช้เวลาทั้งหมดไปกับการอยู่แต่ภายในบ้าน
เล่นเกมคอมพิวเตอร์ ไม่มีใครออกไปตามสวนสาธารณะอีกแล้ว
เขาจึงต้องการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นแรงบันดาลใจ
ให้ผู้คนได้ออกไปข้างนอกบ้าง
จากส่วนหนึ่งของความสุขที่ได้จากเกมนี้คือ
การได้เดินทางไปอย่างที่ที่ไม่คุ้นเคย
พุ่งขึ้นถึงร้อยละยี่สิบห้าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
และมูลค่าของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ก็เพิ่มขึ้นถึงกว่า สองแสนสี่หมื่น ล้านบาท
แต่ข่าวร้ายสำหรับนักพัฒนาเกมดังกล่าวในช่วงนี้ก็คงหนีไม่พ้นปัญหาด้านเซิร์ฟเวอร์
ส่งผลทำให้เกมค้างอยู่บ่อยครั้ง
เนื่องจากมีผู้ใช้งานจำนวนมาก
รวมถึงปัญหาการลงทะเบียนเข้าใช้งานเกม
ประสบความสำเร็จในเวลาอันรวดเร็ว
ก็ได้ทำให้เกิดการตั้งคำถามเกี่ยวกับความปลอดภัยของผู้ใช้งานที่จะเกิดขึ้นตามมา
เนื่องจากหลังจากที่ปล่อยออกมาได้เพียงไม่นาน
ก็มีรายงานผู้ใช้หลายรายต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล

ปรากฏว่าเดินชนเข้ากับเสาอย่างจัง
นี่ถือเป็นเรื่องเลวร้ายที่สุดที่เกิดขึ้นกับเขา
นอกจากนี้ยังมีกลุ่มมิจฉาชีพในสหรัฐ
ใช้ช่องโหวตของเกมดังกล่าวในการล่อลวงเหยื่อผ่านแอปพลิเคชันนี้
ไปในที่ลับตาคนเพื่อปล้นชิงทรัพย์
ส่งผลให้ในตอนนี้ตำรวจและหน่วยงานรัฐทั้งในอเมริกาและออสเตรเลีย
ให้ระมัดระวังสิ่งรอบตัวเพื่อความปลอดภัยแล้ว
ดังกล่าวยังอาจมีส่วนช่วยเหลือผู้ป่วยด้านสุขภาพจิต
รวมถึงผู้ที่มีอาการซึมเศร้าทางอ้อมด้วย
ผู้ใช้งานทวิตเตอร์รายหนึ่งที่ใช้ชื่อว่าลาร่าเปิดเผยว่า
สามารถจัดการกับภาวะความผิดปกติทางบุคลิกภาพแบบก้ำกึ่ง
ซึมเศร้าและความกังวลมันช่วยให้เธอได้ออกไปข้างนอกบ้าน
อดคล้องกับเอมี่ที่บอกว่าเกมนี้ทำให้เธออยากออกจากห้อง
และมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นหลังจากขังตัวเองอยู่ในบ้าน
ไม่ได้ตั้งใจที่จะสร้างแอปพลิเคชันเกมนี้ให้เป็นแอปสำหรับส่งเสริมสุขภาพจิต
แต่ผลลัพธ์ที่ได้ดูเหมือนว่าจะส่งผลดี
โดยสุสานแห่งชาติอาลิงตันในรัฐเวอร์จิเนียสถานที่ฝังศพเหล่าทหารกล้าอเมริกัน
ได้ขอความร่วมมือไปยังผู้เล่นเกมดังกล่าวแล้ว
พร้อมระบุว่าเพื่อเป็นมารยาทที่เหมาะสม
ขอให้ผู้ที่เดินทางมายังสุสานงดเว้นจากกิจกรรมดังกล่าว
จุดที่ผู้เล่นจะได้รับไอเทมฟรีในเกม ซึ่งผู้จัดการฝ่ายสื่อสารของพิพิธภัณฑ์เปิดเผยว่า การเล่นเกมดัง
กล่าวในสถานที่แห่งนี้ที่สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของลัทธินาซีนั้นไม่เหมาะสม และกำลังดำเนินการนำพิพิธภัณฑ์ออกจากแผนที่ในเกมด้วย